ดู อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรถเก๋งที่ชลบุรีเนี่ยพุ่งเข้าชนแก๊งวัยรุ่นที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจนทำให้แก๊งวัยรุ่นเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บค่ะ ครับครับ
แล้วก็หลังจากที่มีกู้ภัยเข้ามาช่วยเนี่ยเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นอีกนะคะครับ
กู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ก็ได้ช่วยกันปฐมพยาบาลแก๊งวัยรุ่น ห้า คนเนี่ยค่ะ
ครับผู้บาดเจ็บเนี่ยโอ้โหนอนบาดเจ็บระเนรนาศกันกลางถนนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะจุดตรงนี้นะคุณสืบสกุลเป็นบริเวณถนนสุขุมวิทย์ค่ะ
เข้าเมืองชนบุรีที่อำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
แล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยอย่างที่บอกว่า ห้า คนแบ่งเป็นผู้ชาย สี่ คน อายุ สิบหก ปี
ผู้หญิงหนึ่งคนอายุ สิบห้า ปี นอนร้องกันอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วพอไปตรวจสอบในจุดใกล้ๆกันเนี่ยเนี่ยเจอเนี่ยค่ะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ล้มอยู่สองคันสภาพพังเสียหายเห็นไหมคะ
ป้ายทะเบียนเนี่ยเหมือนกับถูกแรงชนจนมันยู่ไปแบบนี้เลย
แล้วก็จากการสอบถามผู้บาดเจ็บค่ะก็ทราบว่า
ผู้บาดเจ็บพร้อมกับเพื่อนก็ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันตีคู่กันมา
หลังจากนั้นมีรถเก๋งสีดำแบบไม่ทราบยี่ห้อแล้วก็เลขทะเบียนนะคะ
ขับตามหลังมาพุ่งชนใส่รถตนแล้วก็เพื่อน

ส่วนรถเก๋งคันที่ชนรีบขับหลบหนีไปทางตัวเมืองชนบุรี
และทีนี้ระหว่างที่กู้ภัยกำลังที่จะเคลียร์พื้นที่
นายจักริดคุณสงครามอายุ ยี่สิบสาม ปีนะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
แล้วมาชนท้ายกระบะของรถกู้ภัยอีก
อยู่ริมถนนได้รับบาดเจ็บเช่นกันค่ะ
แปลว่าจากอุบัติเหตุแรก ห้า คน
แล้วก็มีอุบัติเหตุที่เกิดซ้ำซ้อนอีกหนึ่ง
ผู้บาดเจ็บ หก คนเนี่ยนะคะก็นำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง

เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะนะครับ

แว้นชนวินาศแว้นชนสยองกันเลยนะฮะ